เขาบอกว่าเหล้ากินได้แต่อย่าให้เหล้ากินเราถูกไหมคะ
อดีตรอปภวัยห้าสิบเอ็ดปีติดเหล้าคือโดนเหล้ากินแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าถึงขั้นหูแว่วบอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงในหูบอกมีคนจะทำร้าย
ออกไปหนีออกไปจากห้องเขาก็หนีออกไปจากบ้านเลย
หายไปสิบเอ็ดวันจนเมียไปแจ้งความค่ะนึกว่าผัวหายไปไหน
สุดท้ายกลับมาเองคราวนี้เมียเป็นห่วงแล้ว
กลัวจะหายออกไปอีกแต่เธอเองก็ต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะ
ก็เลยหาข้าวหาปลาวางไว้ให้ในห้องแล้วล็อกประตูห้อง
เท่านั้นแหละฝั่งสามีตื่นมาเอ้าห้องล็อกนึกว่าถูกขัง
ดูสภาพห้องนะคะเขาจุดไฟเผาเลยค่ะ
วันนี้ชาวบ้านเขามาไล่ดับกันโชคดีมากนะเขาดับกันทัน
ไม่งั้นนี่วอดทั้งตึกเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะ
ที่อาคารเคหะสุขสวรรค์สามสิบแปดเขตราชบูรณะกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุอยู่ชั้นห้าเบื้องต้นไฟคือดับหมดแล้ว
เพราะว่าคนที่เขาพักอาศัยอยู่ในอาคารนี้
เขาช่วยกันเอาทั้งถังน้ำเอาทั้งถังเคมีมาดับไฟกันนะคะ
ส่วนที่เสียหายก็จะมีประตูห้องของคนก่อเหตุนั่นแหละ
ทีนี้พอเดินเข้าไปในห้องไปดูตรงระเบียงหลังห้อง
ไปเจอนายอินทรานะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ยืนตาลอยยืนนิ่งแต่ว่าหน้าซีดตัวสั่น
ลักษณะค่อนข้างดูเหมือนเหมือนจะกลัว
นายอินทราคนนี้ก็เป็นผู้เช่าในห้องนี้แหละ

ตำรวจก็ต้องเชิญตัวไปสอบสวนที่สนราชบูรณะนะคะ

คุณสมพรเป็นภรรยาค่ะก็บอกว่า
เธอทำงานเป็นแม่บ้านบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์
สามีเคยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
แต่ติดเหล้าติดเหล้าหนักมากครับ

เธอก็เลยต้องให้มาอยู่ที่ห้องเฉยไม่ต้องทำงาน
เดือนที่แล้วสามีก็พยายามจะเลิกเล่า
กุมภาพันธ์เธอกลับมาถึงห้อง
เอ้าสามีหายหายไปเลยค่ะ
แล้วหายออกจากบ้านไปสิบเอ็ดวัน
ก็เป็นห่วงก็ไปแจ้งความเอาไว้
สุดท้ายวันที่สิบเอ็ดสามีกลับมาบ้านเอง

เขาบอกเขาได้ยินเสียงคนบอกกระซิบอยู่ในหู
บอกให้ออกจากบ้านมีคนจะมาทำร้าย
เธอก็พาไปหาหมอนะคะรักษาอาการหูแว่ว
เมื่อคืนนี้สามีหนีออกไปอีกแล้ว

ทีนี้ตอนเช้าเนี่ยเธอกับลูกสาวต้องออกไปทำงาน
ก็เป็นห่วงกลัวสามีจะหนีไป
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุจะอันตรายอะไรหรือเปล่า
ก็เลยหาข้าวหาปลาวางไว้แล้วก็ล็อกห้อง
ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะถึงขั้นเผาห้องเลยค่ะ เขาเหมือนเขาเขาหลอนเขากลัวคนมาทำร้ายเขาหนูก็บอกไม่มีใครทำร้ายก็อยู่ในห้องเขาอย่างเงี้ยเมื่อคืนเขาก็หนีไปอีกหนูก็ไปดึงกลับมา เขาเลิกกินเหล้าค่ะเขากินเหล้าติดเหล้ามาก แล้วทำไมเขาถึงหนีกลับออกจากบ้าน ติดเหล้า
ติดเหล้าแล้วหลอน ติดเหล้าแล้วเขาหยุดกินอะ แล้วเราก็ทำงานอะเราต้อง ลูกสาวเองเนี่ยเธอคือพ่อกับแม่เนี่ยอยู่ห้องที่เกิดเหตุ
ส่วนเธออยู่ห้องตรงข้ามที่เยื้องกันค่ะ
ลูกสาวบอกว่าก็เคยให้พ่อมาอยู่ในห้องเธอแล้ว

เพื่อจะได้ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกห้องลอดเข้ามา

ก็เลยให้พ่อกลับไปอยู่ห้องเดิมก็คือห้องของแม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
แต่เธอก็เคยย้ำกับแม่หลายครั้งแล้วว่าแม่อย่าล็อกกุญแจนะ

แต่เมื่อเช้าคือแม่ก็คงเป็นห่วงแล้วก็ต้องออกไปทำงาน
ก็เลยล็อกห้องเอาไว้กลัวพ่อจะหนีไปอีก
ก็ใครจะไปคิดล่ะว่าพ่อจะถึงขั้นเผาห้อง

ค่ะเราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่
ก็อย่างที่เห็นร่องรอยความเสียหายยังอยู่เลย
ประตูไม้กับผ้าห่มที่คนก่อเหตุเอามาจุดไฟ
นี่ก็คือเป็นซากอยู่ในห้องค่ะ

ว่าเขาจอดส่งลูกค้าอยู่พอดีเลย
ได้ยินเสียงคนตะโกนจากในตึกบอกไฟไหม้
เขาวิ่งเลยนะคะวิ่งไปหยิบถังดับเพลิงข้างล่าง

แล้วเขาก็เอากันไกลใหญ่ไปตัดกุญแจ

ส่วนนางเฮียผู้จัดการนิติบุคคลวัยเจ็ดสิบปีก็บอกนะคะว่า
นายอินทราคนก่อเหตุกับภรรยาแล้วก็ลูก
มาอยู่ที่ห้องเช่านี้ได้ปีนึงแล้วล่ะ
ก็ผัวเมียอยู่ห้องนึงลูกสาวอยู่ห้องเยื้องกัน
หลังเกิดเหตุก็ไม่อยากเอาเรื่องอะไรหรอก
ขอแค่ให้จ่ายค่าซ่อมแซมไอ้ส่วนที่มันเสียหายก็พอละ

แล้วก็ตอนนี้นายอินทราเนี่ยอยู่โรงพยาบาลจิตเวทนะคะ